คือไม่ได้เข้าพลวดนะครับแต่ว่าเจได้โชว์ทักษะในจังหวะการเล่นบอลที่ยอดเยี่ยมมากครับ
แล้วก็อีกหนึ่งจังหวะก็คือจังหวะที่จะกระดกบอลต่อให้กับเทียรศิลป์แดงดา
แล้วบอลเนี่ยไปโดนหน้าของทางมาตินสเกอร์เทลนะครับ

จังหวะหลายจังหวะที่เจทำให้ทีม

ได้ฟรีคลิกได้ฟาวโดยเฉพาะลูกนี้ครับ

เป็นช็อตฮือฮาที่แฟนทั้งราชมังคลากีฬาสถานเนี่ย

ธีรสินแดงดาแล้วก็ชนะทิพย์เนี่ยเป็นผู้เล่นไทยที่ดีมากแล้วก็มีอนาคตซึ่ง

มีการขอบคุณกันในห้องแถลงข่าวหลังจากที่มีนักข่าวถามถึงครับ
เจอกับทีมที่แข็งแกร่งจริงๆ
ไม่ว่าจะเป็นการยืนโซนแล้วก็การเล่นฟุตบอลด้วยระบบ
คือเขาค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วก็ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่ก็
ก็แน่นอนว่าเราเราเหมือนได้ประสบการณ์จากทีมเขา